คุณผู้ชมมาดูข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้
เมื่อวานหลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์ยิงข่าวนี้ออกมานะฮะ
คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือไม่
เด็กอายุสิบห้าจะทำมาหากิน

ด้วยการทำกระทงขายแล้วก็ส่งตัวเองเรียน
แล้วเผอิญว่าน้องเนี่ยไปผลิตกระทงลายการ์ตูน

แล้วถูกจับเรียกค่าปรับห้าหมื่นบาท

แต่คำถามต่อคือ
ต่อไปเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารับจ้างผลิตสินค้า
แล้วมีคนไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
ล่อซื้อลักษณะคือไปล่อซื้อน้องอายุสิบห้าปีนึกออกไหม
แล้วมีคนบอกว่าผลิตให้หน่อย
การ์ตูนลายลิขสิทธิ์ลายกาฟิล
คุณผู้ชมน้องก็ผลิตร้อยกว่าร้อยสามสิบหกชิ้นนะคะ

ประเด็นคือไม่ได้จับขณะที่น้องทำไปขายเอง
แต่ก็ไปจ้างเขาทำแล้วก็ย้อนกลับไปจับเขานี่แหละ
โทรมาสั่งสั่งของเลยบอกว่าให้ทำกระทงให้หน่อย

คือบอกตัวการ์ตูนชัดเจนเลยว่าเอาเท่าไหร่กี่ตัว
เอามินเนียนบอกเลยว่ากี่ตัว

แล้วเนี่ยคือคำถามเพราะหลังจากนั้นตัวแทนลิขสิทธิ์
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเอาตำรวจมาจับน้อง
แล้วบอกผู้ปกครองน้องว่าเนี่ยโทษลิขสิทธิ์หนักนะ
ถ้าไม่จ่ายห้าหมื่นติดคุกสองปี

คือสังคมบอกว่ามันเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยสง่างาม
นั่นสิคือคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าไปดูตามกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย

ต้องมีคนที่เป็นผู้เสียหายนั่นก็คือหนึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
หรือตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์ไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วต้องมากับตำรวจด้วยนะ มาจับกลุ่ม ครับ
คือไอ้คนที่สั่งให้น้องทำนั่นแหละตัวแทนลิขสิทธิ์ตัวแทนลิขสิทธิ์นะคะ
นี่คือของกลางที่เมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมานะคะ
ไปพร้อมกับตัวแทนลิขสิทธิ์ไปจับกลุ่มน้องนะคะ

น้องเล่าให้ฟังบอกว่าที่มาของเรื่องเนี่ยคือ ช่วงเย็นของวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนที่ผ่านมามีคนที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
ติดต่อเข้ามาเลยบอกว่าให้ทำกระทงติดรูปตัวการ์ตูน
ร้อยสามสิบหก ชิ้นให้หน่อย พอถึงเวลานัด น้องเนี่ยก็นำกระทงบางส่วนเนี่ยไปส่งให้ ครับ
แล้วก็ทราบว่าเพิ่งทราบตอนนั้นนะว่าลูกค้าเนี่ย
ก็คือเป็นตัวแทนของเจ้าของลิขสิทธิ์บริษัทการ์ตูน
ก็รู้แล้วแหละว่าตัวเองถูกล่อซื้อสุดท้ายน้องถูกจับกลุ่มนะคะ
น้องเล่าต่อบอกว่าตั้งใจจะหารายได้พิเศษเพื่อเป็นค่าเล่าเรียน
ซึ่งปกติจะทำกระทงลายดอกไม้
ทำกระทงลายดอกไม้ถามว่าผิดลิขสิทธิ์ไหมไม่
แต่เนี่ยลูกค้ารายนี้โทรมาบอกว่าจู่ให้ทำการ์ตูน
ปกติก็ไม่เคยทำอยู่แล้วนะการ์ตูนไลน์ที่มีลิขสิทธิ์ไม่เคยทำเลย
แต่ลูกค้ารายนี้เขาต้องการเจาะจงมาเลยบอกว่า
จะเอาลวดลายแบบนี้อย่างที่คุณอรัชพรบอกไป
แล้วลายแต่ละลายเป็นลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
ที่สุดแล้วน้องก็เลยถูกล่อซื้อ

พอรู้ว่าตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาเสียใจไหมเสียใจมาก
ร้องไห้ร้องห่ม ร้องไห้ไม่หยุดเลย
ตั้งใจว่านี่แหละเป็นช่วงที่เป็นช่วงเทศกาล
ตัวเองมีฝีมือเรื่องของการทำกระทง
ก็จะทำกระทงหายขายเพื่อหารายได้มาส่งตัวเองเรียน
แต่เหตุฉะไหนเล่ามาเจออะไรแบบนี้

หนูก็อยากรู้ว่าทำไมต้องทำกับหนูแบบนี้
หนูหาเงินเรียนหนูไม่อยากขอเงินพ่อแม่
อยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่บ้าง
หนูอยากมีรายได้เสริมหนูยังเป็นเด็กอยู่
คือหนูไม่อยากแบบ

ใช่ค่ะไม่ได้ขายเพื่อเอาเงินไปทำอย่างอื่น
แบ่งเบาภาระแม่คือเอาเงินไปเรียนอย่างเดียว
แบบหนูเสียใจมากเลยค่ะ

หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมาหลอกลวงหนูอะไรถึงขนาดนี้
สงสารหนูเถอะเพราะว่าหนูก็ร้องไห้
เมื่อคืนหนูก็ร้องไห้หนูเสียความรู้สึกมาก
หนูไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อน

คือเด็กอายุสิบห้าเยาวชนนะคะสิบห้าปีไม่บรรลุนิติภาวะ
น้องก็ทำงานแบบพยายามที่จะหาเงินส่งตัวเอง
หาเงินใช้เองเพื่อที่จะทำงานสุจริต
แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้ทำขายเองแต่เขาสั่งมา
แค่เห็นภาพน้องนั่งกับพื้นตอนโดนจับก็สลดใจแล้ว

กว่าจะทำแต่ละอันเสร็จแล้วก็ทำเองคุณ
ไม่ใช่ว่าทำเป็นโรงงานแบบเป็นล่ำเป็นสรรอะไรอย่างนี้นะ

เราไม่ได้หมายความว่าทำผิดแล้วไม่ต้องได้รับโทษ
คือละเมิดลิขสิทธิ์มันก็ต้องถูกจับอยู่แล้ว
แต่วิธีการความเป็นมาก่อนถูกจับนั้นมันถูกหรือเปล่า

พ่อบอกว่ารู้แหละว่าลูกสาวทำผิด
แต่อยากให้ตำรวจอยากให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย
ดูที่เจตนาของลูกได้ไหม
ว่าลูกเนี่ยจุดเริ่มต้นของลูก
ไม่ใช่อยู่ว่าทำกระทงลิขสิทธิ์ขายเลย
คือลูกทำกระทงดอกไม้ขายแต่มีคนมาสั่งลูกก็เลยทำครับ
เพราะอยากได้เงินอยากหารายได้เสริมก็เท่านั้น

แต่ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
ก็พยายามแล้วนะพยายามช่วยไกลเกลี่ย
ระหว่างฝ่ายของน้องที่ตกเป็นผู้ต้องหากับฝ่ายเจ้าของลิขสิทธิ์
บอกว่าเรื่องของการเจรจาค่าปรับเนี่ย
คือตามกฎหมายเนี่ยปรับสูงสุดคือ ห้าหมื่น บาทถูกไหม ไม่เกินห้า

เพดานแค่แค่นี้แต่ว่าล่าสุดเจรจากลายเกลี่ยแล้วนะคะ
ตกลงจ่ายค่าปรับที่ ห้าพัน บาท
สำหรับเด็กเด็กอายุสิบห้า
เรื่องนี้ตำรวจก็บอกว่าเขาก็ทำตามกฎหมายนะ

ก็ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งเขาเองก็จะโดนอีกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕๗นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากฝากเตือนนักเรียนนักศึกษาก่อนที่จะทำอะไร
ไตรตรองดูให้ดีถ้าเกิดว่ามีคนโทรมาสั่ง
ให้ทำลายที่เป็นลิขสิทธิ์ก็อาจจะปฏิเสธไป

คือทีนี้สิ่งที่คนเขาอยากให้ตรวจสอบกันก็คือ
ตัวแทนบริษัทที่อ้างว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นตัวแทนจริงหรือเปล่า
เพราะว่านี่ล่าสุดนะเห็นบอกว่ามีที่โคราชเหมือนกัน
อายุยี่สิบสองปีโดนล่อซื้อเหมือนกันเลย
แล้วคนนี้เหมือนกันเลยคนนี้แม่เป็นมะเร็งและเป็นโรคหัวใจ
ก็เลยพยายามที่จะหารายได้แล้วก็โดนเหมือนกันเลย
คนนั้นโดนไปหมื่นนึงคือโดนเรียกห้าหมื่นเหมือนกัน

ต้องตรวจสอบหน่อยว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าคนที่ทำส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานหมดเลยนะ

ไม่รู้ว่าใช้ช่องโหวของกฎหมายมาหากินกับเด็กหรือเปล่า
แล้วคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปจับตามห้างบ้าง
ใช่คือเขาบอกว่า มันมีหลายสถานที่มากที่คุณไม่จำเป็นต้องล่อซื้อ ขายส่งขายปลีกเต็มไปหมด
แต่ก็ยังไม่ถูกจับทำไมมาจับกับเด็กอะไรแบบนี้